ถ้าเป็นภาษาปากใต้เขาเรียกคนไม่รู้จักหวันน่ะ

ไม่รู้ว่าแบบนี้ควรจะทำยังไง

รถ รถเทศบาลเราไง อืม มีผู้ป่วย ซี พี อาร์

เบิร์ตทำไมวันนี้รุนแรงจัง

ดูเหตุการณ์นี้ว่าทำไมเบิร์ตถึงหุดหงิด
หงายการ์ดแบบว่าใส่หูฟังอยู่ครับ

คุณไม่คิดว่าเขาจะกดแต่ขอทางคุณหรืออะไรยังไง
โอ้แล้วมีเบี่ยงกลับมาด้วยนะ

นี่แหละ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
นายนิพนธ์ทงโพทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลนครนนทบุรี

กล้องหน้ารถเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
วันนั้นได้รับแจ้งว่ามีผู้สูงอายุนะครับ
เป็นผู้หญิงอายุแปดสิบสามท่านลื่นล้มหมดสติอยู่ในบ้านชั้นสอง

เรื่องต้นคุยกับญาติพบว่าผู้ป่วยไม่มีชีพจรแล้ว
นะครับแต่ระหว่างทางมาเจอมอเตอร์ไซคันนี้
คล่อมเลนคล่อมเลนแล้วมีร่อนมีร่อนด้วย
ไม่ยอมให้รถกู้ชีพเขาไปทั้งที่เจ้าหน้าที่คือ
คือไม่รู้เขาไม่รู้จะทำยังไงเขากดแตรค้างยาวแล้ว
เปิดไซเลนเตือนแล้วพูดออกไมค์ก็แล้ว
แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่หลบ ให้ครับไม่ให้ทางครับ เอา ตัวไหน
แล้วก็ยังขี่คล่อมปาดหน้าอยู่อย่างนั้นนะ
จากนั้นรถกู้ชีพก็เลี้ยวกลับรถไปยังที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าทำไมผมถึงหงุดหงิดดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ครับ อ๋อเหรอ คุณยายเสียชีวิตแล้ว คุณยายที่รออยู่เสียชีวิตแล้ว
โอ้ยไปไม่ทันเหรอ หลานสาวของคุณยายเล่าแบบนี้
วันเกิดเหตุนะเธอปั๊มนะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคุณยายอยู่
นานกว่ายี่สิบนาทีเพื่อรอเจ้าหน้าที่
แต่กว่าเจ้าหน้าที่จะมาตอนนั้นเธอก็หงุดหงิดเพราะไม่เข้าใจ
ทำไมล่ะรถกู้ชีพตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าถึงจะมาถึง
หลังจากทราบว่าเจ้าหน้าที่ที่มาช้าเพราะมีรถมาขวางหน้ารถกู้ชีพ
รู้สึกเสียใจเธอเชื่อว่าหากวันนั้นไม่มีรถมาขวาง
เจ้าหน้าที่อาจจะ อาจจะอาจจะมาทันเวลาและช่วยชีวิตคุณยายเธอก็ได้ครับ อยากจะฝากบอกประชาชนทุกคนนะคะ ว่าบางทีเวลา
Ambulance เนี่ยเขาจะเปิดไฟหรือไม่เปิดไฟก็แล้วแต่ตัวเองก็เหมือนกันเวลาเจอรถ ambulance มาต่อให้เขาไม่เปิดไฟเราก็ต้องหลบให้เขาเพราะว่าบางทีเวลาถ้าเกิดเขาไปช่วยคนอย่างเงี้ยเขาส่งคนไม่ทัน ก็อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้นได้ คือผมก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าถ้าคุณน่ะ หลบรถพยาบาลน่ะหลบรถกู้ชีพอะ จะไปรับคุณยายทันไหม อืม ค่ะ
จะไปรับแล้วคุณยายจะรอดชีวิตไหม ครับ
แต่มันเป็นโอกาสมันเป็นนาทีชีวิต มันอาจจะใช่ก็ได้ ใช่เออ

เนี่ย อยากฟังเหมือนกันนะ อยากฟังนะ ค่ะ เอออ่าอ่า
อยากจะฟังเหมือนกันนะครับ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วย ค่ะ